ใครรอดูข่าวนี้อยู่บ้างผมคนหนึ่งเนี่ยรอดูอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวยขอโทษคู่กรณีกับตำรวจแล้วนึกออกใช่ไหมครับ
งานวัดที่ปฐุมธานีนะครับผู้ชายเสื้อขาวอ่าคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มีผู้หญิงสองคนเข้าไปดูคุณลำไยหายทองคำ
ทำบุญด้วยไปดูฟรีคอนเสิร์ตด้วยแล้วปรากฏว่าโดนผู้ชายสะกิด
สะกิดเสร็จปั๊บสอกใส่ปั๊กจมูกผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ต่อยหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นยังมีพฤติกรรมกลางกับตำรวจด้วย
อะวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ ที่เราเสนอข่าวไปนะฮะ
วันนี้มาแล้วตำรวจสพปากคลองรังสิตเชิญตัวนายสาธิตทองอ่อน
หรือว่าป๋องกระหนกแดงผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี่แหละเสื้อสีขาว
วันนี้ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนะครับเอามือซุกเก้าอี้อยู่เนี่ย
ตำรวจเรียกมาทำประวัติและตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
แล้วก็สอบปากคำนายสาธิตต่อหน้าตำรวจทั้งสองนายที่เข้าไประงับเหตุครับ
นี่ฮะสองนายนี้ครับเบื้องต้นนายสาธิตยอมรับว่าวันเกิดเหตุน่ะ
เขาไปเที่ยวงานวัดแล้วดื่มเหล้าดื่มเยอะดื่มหลายขนาด
เหล้าขาวดื่มเหล้าสีดื่มเบียร์ครับ
เมามากจนไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปมารู้ตัวอีกทีเห็นข่าวตัวเองแล้ว
อยากจะขอโทษทั้งคู่กรณีที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ตำรวจรวมถึงทางวัดที่จัดงานด้วยครับ
ก็ไปดูแต่เนี้ยระหว่างที่ผมไปดูผมก็เต้นพี่เต้นแต่จังหวะที่ผมเต้นผมไม่รู้ว่าผมไปพลาด

ผมรู้ผมเมาครับผมก็เลยเดินออกมาจากงานใช่ไหม
ครับ พอเดินมาปุ๊บ

แล้วทีนี้มีธอมนะครับเขาเดินสวนมา
ผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่าผมไปมีเรื่องกับเขา
เขาก็บอกให้ตำรวจจะจับผมแล้วที่ว่าผมเมาที่ผมเมา
พอตำรวจมาจับผมผมไม่ได้ผิดอะไรอย่ามายุ่งกับผมอย่ามาจับผมมาจับผมได้ไง
คือผมเมา ผมก็ต้องยอมรับผิดนะครับเพราะว่าผมต่อย

คนละท่าทางคนละน้ำเสียงเลยที่เรายกภาพเปรียบเทียบให้ดู
กินเหล้าอย่าให้เหล้ากินเราครับ